มาดูที่ข่าวต่างประเทศกันบ้างคุณผู้ชมครับมีเหตุพ่อเลี้ยงค่อนข้างจะโหดร้ายเหมือนกันนะครับมีการนำลูกเลี้ยงวัยสามขวบโยนลงไปที่สระน้ำสุดท้ายลูกเลี้ยง
สียชีวิตนะครับ แล้วศาลเองก็มีการสั่งจำคุก หนึ่งร้อย ปีด้วยนะครับ หลังจากโรงแรมมีการนำภาพวงจรปิดออกมาให้เห็นถึงความโหดร้ายของพ่อเลี้ยงรายนี้ครับ นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณริมสระว่ายน้ำของโรงแรมแห่งหนึ่งในเม็กซิโก
แสดงให้เห็นว่านายโฮเซเดวิดได้มีพฤติกรรมที่โหดร้าย
นเด็กน้อยวัยเพียงสามขวบซึ่งเป็นลูกเลี้ยงของเขา
ลงลงไปในสระว่ายน้ำหลายครั้งทีเดียวครับ
แล้วก็ยังกระโดดลงไปทำทีเหมือนจะช่วยเหลือแต่
จริงแล้วได้ใช้มือดึงศีรษะของเด็กใต้น้ำทำให้เด็กน้อยเสียชีวิต
ขณะที่แม่ของเด็กอ้างว่านอนหลับอยู่ในห้องขณะที่เกิดเหตุนะครับ
เหตุเกิดเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับ
และพ่อเลี้ยงก็ถูกจับกลุ่มตัวได้ไม่นานหลังเกิดเหตุ
ตอนแรกอายการเสนอโทษจำคุกพ่อเลี้ยงรายนี้สี่สิบ
ปีจากคดีฆ่าลูกเลี้ยงวัยสามขวบแต่ล่าสุดในวันนี้เขาได้รับการตัดสินจำคุกเป็นเวลา
ปี หลังจากทางโรงแรมได้นำภาพเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดออกมาเปิดเผย แสดงให้เห็น
ถึงความโหดร้ายทารุณของจำเลยครับ ผู้พิพากษาระบุว่าจำเลยไม่เพียงแต่โยน
เด็กลงสระหลายครั้งแต่ว่ายังดึงผมเด็กเหวี่ยงไปมาและกดอยู่ใต้น้ำทำให้
เด็กขาดอากาศหายใจด้วยครับ